เรื่องของกล่องสุ่มหลายคนเริ่มทำความรู้จักแล้วนะคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่บ้านเนาะ
กล่องสุ่มก็คือเวลาเราไปซื้ออะไรแล้วเขาก็จะสุ่มของมาให้
แต่ทีนี้ช่วงนี้เป็นกระแสมากเลยก็เลยจะพาไปดูแม่ค้าคนนี้
เธอเล่นกล่องสุ่มแล้วได้กล่องสุ่มมาเกินคุ้มจริง
ได้อะไรบ้างติดตามกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง

ทองใช่ไหมนะ ใช่คุณ
มีกุญแจรถ โอ้โหทางนี้ตาร้อนผ่าวผ่าวผ่าวแล้วอะ
เขาโพสต์รูปกับวีดีโอนี้นะคะ
และระบุข้อความว่าได้จริงแจกจริงไม่จกตาจ้า
เปิดมากล่องแรกเจออะไรกุญแจรถ
อันนี้ขอบคุณคุณตั๊กคุณเบียร์มากเขาโพสต์อย่างนี้นะ

สุ่มร้านทองอะสาวดวงเฮงท่านนี้มีชื่อว่าคุณอรุณศรีคำมูล
เธอเป็นแม่ค้าขายมะขามหวานค่ะอยู่ริมถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ดสระบุรีหล่มสัก
ตำบลบึงสามพันธ์อำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคุณ
หลังจากที่เธอเนี่ยโพสต์เรื่องราวออกไปนะ
มีเพื่อนในเฟซบุ๊คเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดี
แล้วก็แชร์เรื่องราวนี้ออกไปเยอะมาก
จนกระทั่งทางเพจเนี่ยนะคะมีการไลฟ์สดจัดกล่องสุ่ม
เซอร์ไพรส์ทองมูลค่ากล่องละห้าหมื่น

แล้วจะมีผู้โชคดีห้าคนที่จะได้รถยนต์ซูซูกิคันนี้ด้วย

ด้วยความที่คุณอรุณไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในเพจด้วย
ไปกดซื้อกล่องสุ่มเซอร์ไพรส์ทองเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นก็คิดว่าไม่ได้คิดว่าจะได้รถยนต์คุณนึกออกไหม
อย่างน้อยก็คือต้องได้ทองบ้างแหละที่อยู่ในกล่องสุ่ม
เขาก็คิดว่าการที่จ่ายไปมันก็คงจะคุ้มค่าบ้าง
กล่องสุ่มต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเป็นความเสี่ยงเหมือนกันนะคุณ
แต่ว่าเอาที่คุณสบายใจพร้อมจะจ่ายนะคะ
ขณะที่เธอเนี่ยกำลังเปิดกล่องสุ่มเธอถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้
เพราะว่าหวังว่าจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รถยนต์เหมือนกัน
แล้วยังไงอะเปิดกล่องออกมาโชคดีจริงด้วย
ครับได้กุญแจรถยนต์ซูซูกิแล้วก็ทองอีก
รวมมูลค่าหนักสองบาท
ซึ่งคุณอรุณบอกว่าของที่ได้มาเป็นของขวัญชิ้นใหญ่

แต่อันนี้เขาไม่ได้บอกว่ากล่องสุ่มเขาจ่ายไปเท่าไหร่นะ
จริงคือเราก็ต้องจ่ายไปก่อนเหมือนกัน
เพื่อแลกกับกล่องที่ได้มาซึ่งก็ไม่รู้ว่า

แต่บางคนเขาก็สนุกที่เขาจะได้ทำแบบนี้

มันเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล

เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ฮิตนะกล่องสุ่มนะ
ใช่ว่าจะซื้อกล่องสุ่มแมวเหมือนกัน

ก็อาจจะมีบ้างออกมาเป็นตุ๊กตาแมวอะไรก็ได้
ก็ว่ากันไปแล้วแต่ก่อนซื้อยังไงคิดให้ดีเนาะ